เนื่องจากอาจจะมีผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกา
ตำรวจนครบาลพหลโยธินรับแจ้งพบศพหญิงเร่ร่อน
ถูกฆาตกรรมในลักษณะคล้ายกัน

ในพื้นที่ของตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร

ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งหมดถูกทำร้ายด้วยของมีคม
สภาพศพถูกมัดมือทั้งสองข้าง
การเสียชีวิตของหญิงเร่ร่อนหลายล่าสุด

ผู้ต้องหาในคดีฆาตกรต่อเนื่องคนเร่ร่อน
โดยก่อนหน้านี้ตำรวจสามารถจับตัวนายจิมมี่

เมื่อช่วงคืนของวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
และได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่นายจิมมี่ยังให้การปฏิเสธ

คือคนที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดตามหลักฐานของตำรวจจริง
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเราจะพบว่า
ในส่วนของพยานต่างนานาเนี่ย
ทั้งพยานบุคคลรวมทั้งวัตถุพยานต่างๆนานาเนี่ย

เราก็ควรที่จะให้เขามาดำเนินการโดยต่อเนื่อง
เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่พยานได้เห็นเนี่ย
มันตรงกับความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน

จนไปพบกับนายดำชายเล่ร่อนอีกคน
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุผู้เสียชีวิตรายที่สี่

นายดำถูกนำตัวไปสอบสวน
โดยระบุว่าพบเห็นนายจิมมี่ปั่นจักรยาน

เมื่อตอนหนึ่งทุ่มของวันที่เจ็ดตุลาคม

ก็พบเห็นว่านายจิมมี่ถือร่มสีเขียว

ครับบางทีผมก็ถือข้าวไปให้เขาอย่างเงี้ย เฮ้ยเขากินข้าวหรือยังนะผมก็ถือข้าวไปให้
เขาก็เขาก็ไล่ผมบอกเอาไปเอาไปไกล

นานๆจะข้ามทีข้ามไป ข้ามไปปัสสาวะอย่างเงี้ยหรือไม่
หรือไม่ก็ข้ามไปเอาแบบพวกหนังส่งหนังสืออะไรพวกนี้ครับ

จากพฤติกรรมของฆาตกรรายนี้
พบว่าจะเลือกลงมือก่อเหตุเฉพาะคนเร่ร่อน
และคนที่มีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ซึ่งยังเป็นที่น่าสงสัยว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจ

หากเปรียบเทียบกับคดีฆาตกรต่อเนื่องรายอื่น
เช่นเดียวกับคดีของนายสมคิดพุ่มพวง
ที่ฆ่าแต่หมอนวดและนักร้องคาเฟ่

หลังจากถูกจับรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะหมอนวดขอขึ้นค่าตัวหลังจากที่ร่วมหลับนอน
พอได้ข่าวว่าฆ่าตรงนี้เราไปฆ่าตรงนั้น
ก็รู้สึกว่ามัน
มันรับไม่ได้พี่มันเกินคนไง
คนเราแค่ทำร้ายกันเลือดตกยางออกก็
สะเทือนใจแล้วนี้มัดมือปาดคอเป็นผู้หญิงด้วย
มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ

หลังเกิดเหตุการณ์ฆ่าคนเร่ร่อนและคนเก็บของเก่าอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เขาต้องระวังตัวมากขึ้น
ถึงกับต้องพกอาวุธเพื่อป้องกันตัว
และเชื่อว่าอาจจะมีฆาตกรมากกว่าหนึ่งคน
ทีมข่าวพยายามติดต่อขอพบตัวนายจิมมี่
ในเรือนจำอำเภอธัญบุรีเพื่อสอบถามข้อมูลบางอย่าง
เนื่องจากในขณะนี้นายจิมมี่ยังให้การปฏิเสธ
แต่ก็ไม่สามารถเข้าพบตัวนายจิมมี่ได้ในขณะนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีย้อนกลับไปสำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุแรก
ที่มีการพบศพคนเร่ร่อนทั้งสามราย
และได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่ว่า
ไม่เคยพบเห็นนายจิมมี่มาก่อน
ซึ่งนั่นหมายความว่านายจิมมี่อาจไม่รู้จักกับผู้ตาย
และยังเป็นข้อสงสัยถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้
แต่อย่างไรก็ตามผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
คราบเลือดที่ติดอยู่กับเสื้อของนายจิมมี่

ส่วนอีกรายยังไม่ชัดเจน
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน